อันนี้เกิดขึ้นที่ภูเก็ตค่ะคุณผู้ชมคะแต่ก็ต้องบอกว่าคนไปเที่ยวเยอะ
แล้วปรากฏมันเกิดอะไรขึ้นมันมีเนี่ยเป็นภาพอันนี้เป็นภาพโดรนนะ
เป็นภาพโดรนในเพจเฟซบุ๊คของจังหวัดภูเก็ตค่ะ
คือมันเกิดไฟไหม้ย่าคุณสืบสกุล
คุณผู้ชมคะจะเห็นนะคะแล้วปรากฏว่า
มีนักท่องเที่ยวเขาติดอยู่ในวงล้อมของไฟตรงนี้ซะด้วยสิ
คืออยู่สักประมาณเป็นสิบสิบคน
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าคุณธนงชัยไตรศรีเนี่ย
เขาโพสต์ข้อความแล้วก็มีภาพถ่ายเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ติดอยู่จำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยชาวต่างชาติ
คู่รักที่มาถ่ายพรีเวดดิ้งกัน
เพราะจุดนี้เป็นจุดที่เขาไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันเยอะนะ

ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยพอได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือก็รีบไปเลยค่ะ
ก็ปรากฏว่าเจอนักท่องเที่ยวเนี่ยติดอยู่ในวงล้อมของเพลิงบริเวณนี้

เขาบอกว่าไฟมันลุกไหม้ปิดเส้นทางเลยนะคะที่นักท่องเที่ยวต้องสัญจรตรงนี้
ปรากฏว่านักท่องเที่ยวก็ออกมาไม่ได้ทางด้านของท่านผู้ว่านรงค์ค่ะ
ก็บอกว่าเนี่ยมีนักท่องเที่ยวติดอยู่บริเวณนี้
แล้วก็ต้องมีการประสานโอ้โหใช้หน่วยงานเยอะเลย
ทหารเรือเรือนักท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปกันหมด
ไปช่วยลงมาได้ค่ะ ครับ
ทีนี้ทางด้านของนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลราวัยคุณอรุณโสรสนะคะ

มันเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
แต่ปีนี้กลายเป็นว่ามันเกิดขึ้นเร็วกว่าปกติ
ก็คาดว่าเป็นไปได้ว่าตรงที่ถูกเพลิงไหม้
น่าจะโดนไหม้ไปไม่ต่ำกว่าห้าสิบไร่
สาเหตุตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าแล้วก็ที่สำคัญ
ยังควบคุมเพลิงให้สงบไว้ก็ยังไม่ได้ด้วย

บอกว่าย่าแถวนี้มันรกแล้วมันอาจจะแห้ง
ทำให้เกิดไฟลุกลามได้นะครับ